เวลาดื่มเนี่ยมันมันหอมนม
แล้วก็ไข่มุกอะมันจะนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มันอร่อยอะค่ะ แล้วก็หวานดีชอบ
ตัวชานมไข่มุกไม่ใช่เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ
ไม่มีอะไรที่ดีต่อสุขภาพเลยนะตอนนี้
ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกส่วนประกอบที่เราตรวจเนาะ
มีสารกันบูดน้ำตาลแล้วก็พลังงาน
กินวันละสองแก้วค่ะเช้ากาแฟบ่ายชาเขียว

แล้วแต่วันค่ะ แล้วแต่ความอยาก
วันหนึ่งถ้าหนูเหนื่อยมากๆหนูก็ทานสองแก้วอะค่ะ

กินแบบน้ำเปล่า ใช่ค่ะ มันเยอะไปเหรอ ชานมไข่มุก
สารกันบูดค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย กว่า
ไม่มีตัวอย่างใดเลยที่ไม่ใส่สารกันบูด
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมด
น้ำตาลอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กรัมนะคิดเป็นช้อนชาก็ประมาณ สิบจุดสี่ ช้อนชา
โอกาสที่จะได้รับชานมไข่มุกที่มีน้ำตาลสูง
มีสูงกว่าที่ได้รับน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์
ค่าพลังงานของชานมไข่มุกต่อหนึ่ง

ครับใกล้เคียงกันกับไอศกรีมสูงพอๆกันกับอาหารจานเดียว

การทานเป็นของหวานเนี่ยน่าจะไม่เหมาะสม
คือชอบกินไข่มุกอยู่แล้วอะค่ะแบบเนื้อมันแบบเหนียวเหนียวอะไรอย่างเงี้ย
มันได้เคี้ยวอะค่ะทำให้เราตื่นมั้งแบบเคี้ยวตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
กินแล้วมันเป็นหนึบๆแล้วก็มันอร่อยด้วยครับ
มันเพลินมันแบบมันเคี้ยวมันเพลินแล้วแบบพอแบบร่างกายขาดอะไรหวาน

ตัวเม็ดไข่มุกเนี่ยทำมาจากแป้งเนาะก็แน่นอนว่ามีคาร์โบไฮเดรต
แต่ว่าที่เราตรวจพบเนี่ยมันมีอย่างอื่นอยู่ด้วยคือสารกันบูดนะครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นสารเคมีที่ร่างกายไม่ต้องการนะครับ
เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายต้องขับถ่ายออก
โดยการปัสสาวะออกนะครับดังนั้นเนี่ยการได้รับวัตถุกันเสีย
หรือสารกันบูดมากเกินไปเนี่ยทำให้ไตต้องทำงานหนักเกินจำเป็น
ขณะที่ตัวแป้งก็เป็นคาร์โบไฮเดรตอยู่แล้ว
ก็เท่ากับว่าเราได้รับคาร์โบไฮเดรตสูงเกินไปอีกเหมือนกัน
อะไรเครื่องดื่มที่มันเย็นแล้วก็รู้สึกว่ากินแล้วมันก็ รู้สึกดีอะ
มันอร่อยอะค่ะ แล้วก็หวานดีชอบ อร่อยด้วย
แล้วก็มีรสชาติหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือกลุ่มโรคไม่ไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ

ความดันโลหิตสูงโรคอ้วนโรคหัวใจจากตัวไขมัน
แล้วก็อาจจะมีผลข้างเคียงจากผู้แพ้นม
กินแล้วก็ออกกำลังกายด้วยช่วยได้
ถ้าง่ายๆเลยก็คือวิ่ง สองสาม ชั่วโมง
ชานมไข่มุกหนึ่งแก้วเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่า
พลังงานโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย กว่ากิโลแคลอรี่
ในการวิ่ง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเนี่ย
มันจะได้ประมาณ สองร้อย กิโลแคลอรี่
ฉะนั้นเนี่ยชานมไข่มุกหนึ่งแก้ว
ต้องออกกำลังกายประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
เพราะว่าในหนึ่งวันค่าเฉลี่ยของอาหารที่แนะนำ

ผู้ชายอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่
ชานมไข่มุกหนึ่งแก้วก็ปาไปหนึ่งในสามแล้ว
มีความเสี่ยงสูงต่อผู้หญิง

แก้วเดียวก็พอมันก็ทำให้อิ่มแล้วค่ะ ใช่
ใช่ มันอิ่มค่ะ มันจะช่วยอิ่มประมาณสักสองสามชั่วโมง

แบบเหมือนเหมือนเป็นรองท้องมากกว่าครับ
ผมว่ามันก็บางครั้งผมก็กินแทนข้าวได้เลยครับ
คุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนเท่าอาหารจานหลักนะครับ
มันมีโปรตีนมีไขมันนะครับมีคาร์โบไฮเดรต
แต่ว่าวิตามินกับเกลือแร่เนี่ยเป็นสองอย่างที่ไม่มี
ฉะนั้นเนี่ยเราคงคงยืนยันคำเดิมว่าเราไม่แนะนำ
ให้บริโภคชานมไข่มุก จัดอยู่ในอาหารที่ควรหลีกเลี่ยง
ร้านชานมไข่มุกที่เขาแบบใช้เป็นเหมือนน้ำตาลเทียม
ค่ะแล้วรู้สึกว่ารสชาติมันไม่เหมือนกับร้านที่แบบว่าใช้น้ำตาลจริงๆอะค่ะ
หากเจอสูตรชานมไข่มุกที่มีการปรับสูตร

มันส่งผลต่อภาวะความอยากหวาน

มันไปทำลายระบบการความรู้สึกอิ่มของร่างกาย
ทำให้ร่างกายเนี่ยบริโภคเกินจำเป็น

กลายเป็นสองแก้วสามแก้วก็เป็นไปได้
เอาจริงๆผมมองว่ามันไม่ใช่แค่ชานมไข่มุกครับ
คือถ้าเกิดเราไปเซเว่นแล้วเราดูแบบเครื่องดื่มหวานในเซเว่นเงี้ยครับ

และอย่างชาที่เรากินกันทุกวันแบบพวกชาหวาน

ก็เราเสนอไปสองมาตรการนะครับ
มาตรการแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการแสดงฉลาก
ร้านทุกร้านเนี่ยควรต้องมีการใส่ฉลากบอกผู้บริโภคครับ
มาตรการที่สองเนี่ยเราเสนอแนะฉลาก
ชื่อว่าฉลากสัญญาณไฟจราจร
นะครับผู้บริโภคเนี่ยสามารถดูจากฉลากได้เองเลยว่า
คุณค่าโภชนาการของสิ่งที่เราเราจะทานเนี่ย

มันก็ทำให้เด็กสนใจแล้วก็อ่านข้อความมากขึ้น
ประเทศไทยเหมาะกับชานมไข่มุกไหมเหรอคะ
จริงทุกอย่างมันจริงมันเหมาะค่ะ
แต่ว่าต้องกินในระดับปริมาณที่มันพอดีค่ะ
ช่วงนี้มันก็นิยมนะพี่พี่ก็ว่าเหมาะนะ
แล้วมันก็เป็นฮิตกันอะ แล้วก็มันออกมาหลายยี่ห้อด้วย
คนไทยก็ซื้อหมดนะครับผมคิดว่านะ

แต่ว่าก็คนที่จะทานมันก็ควรต้องรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง
เหมือนอย่างข้อมูลที่เราได้ได้บอกไปแล้ว
แล้วก็เป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคที่จะเลือกเองว่าอยากจะเลือกอะไรที่ดีต่อตัวของคุณเอง
เมื่อคุณรู้ข้อมูลแบบที่เราบอกไปแล้วว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนั้น
ชานมไข่มุกมีน้ำตาลสูง มีสารกันบูด แล้วก็พลังงานสูง
ทีนี้ถ้าคุณจะเลือกบริโภคก็เป็นสิทธิ์ของคุณ
แล้วก็คุณสามารถจัดการวิธีการบริโภคให้เหมาะสมกับความต้องการของตัวเองได้
คือเราคงไปห้ามบอกว่าคุณห้ามทำมันเด็ดขาดนะถึงตายอย่างเงี้ยเราคงพูดไม่ได้
ก็เหมือนกับบุหรี่เรารู้ว่ามันมีโทษ แต่ผู้ที่ต้องการบริโภคเขาก็ต้องจัดการความเสี่ยงของเขาเอง

แนะนำเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ยังชอบทานชานมไข่มุกอยู่
อย่างที่หนึ่งคือลดปริมาณจากแก้วใหญ่มาเป็นแก้วเล็ก
สมมุติว่าคุณทานวันละสามแก้ว เช้ากลางวันเย็นก็อาจจะเหลือแค่วันวันละแก้ว

สักพักมันก็จะเหมือนกับคนที่ลดการทานน้ำน้ำอัดลมอะ
ครับ คือมันจะค่อยๆ ลดลงไปได้เองเรื่อยๆ
แต่ว่าอยู่ๆหักดิบเลยเนี่ยคงลำบาก
เพราะเป็นความเคยชินกับความชอบไปแล้ว